คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้นะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นภายในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
บางกรวยที่นนทบุรีค่ะเหตุการณ์นี้ก็คือรถกระบะคันนี้ค่ะ
คันสีดำนะคะภาพมุมขวานะคะครับเขาถอยออกจากช่องจอดน่ะนะคะ
พื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะคะแต่ก็ไม่เข้าใจว่านี่
ไปชนรถกระบะอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่อ่าจนรถไหลไปด้านหน้าแบบนี้ครับ
แล้วรถคันที่ชนนะคะพอชนเสร็จปุ๊บจอดแป๊บนึง
แล้วเหมือนกับลงมาดูนะนี่ค่ะลงมาดู
ลงมาดูเสร็จแล้วก็ไปเลยอะค่ะประเด็นมันอยู่ตรงนี้
คือสักพักหนึ่งก็ขับออกไปเลย ใช่ค่ะประมาณสี่ทุ่มค่ะ
สิบกุมภาพันธ์นะคะทีมข่าวของเราไปเจอเจ้าของรถกระบะที่ได้รับความเสียหายนะคะ
ในบุญหลายศรีวัฒนังอายุห้าสิบสอง
คุณบุญหลายบอกว่าคู่กรณีไม่เห็นมาคุยมาแสดงความรับผิดชอบเลย
รถเขาเสียหายตั้งหลายจุดนะคะท้ายรถเนี่ยบุบมีรอยถลอก
ความเสียหายเนี่ยประเมินแล้วประมาณแปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทก็เลยไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดในปั๊มน้ำมัน
ก็เลยได้คลิปเมื่อสักครู่นี้มาไปแจ้งความกับตำรวจสพไซน้อย
ตำรวจให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้แต่เหมือนกับมันก็เงียบไปเลย
ก็เลยออกตามหารถกระบะคู่กรณีด้วยตัวเองไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
ก็เลยรู้ว่ารถกระบะคู่กรณีเป็นคันไหนก็เลยเหมือนกับไปบอกประกันให้ดำเนินการอะนะ
ตัวผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่ได้จะมาประจานอะไรนะคะเพียงแต่ว่าอยากให้รถกระบะที่มาชนเขาเนี่ยรับผิดชอบ
จ่ายค่าซ่อมให้เขาด้วยเขาอยากแค่ให้รถของเขากลับคืนสู่สภาพเดิมแค่นั้นเอง
เรื่องนี้มันเรื่องง่ายแต่กรณีที่เขาวนรถมาดูเห็นทะเบียนผมแล้วเขาหนีออกไปนี่คือก็คือว่าแย่
แค่ชนแล้วหนีพี่ไปดูในคอมเมนต์ในในเพจแล้วกัน ไม่มีใครว่าดีอะครับ
เขาอยากเห็นหน้าด้วยซ้ำขนส่งไหนไม่มีสอนหรอกครับ
เอารถมาจอดแล้วทางออกอยู่ฝั่งนี้แล้วถอยตูดรถมาฝั่งนี้นี่ครับหันหน้าเข้าป่า
เอาพี่ดูดูดูหลายคันที่มาจอดที่เขาจะออกทางนี้
พี่ว่าเขาเอาตูดรถมาทางนี้ไหมดูพี่ดูตามคลิปไหมน้องดูตามคลิปอะ
เขาเอาตู้รถมาทางออกแล้วเอาหัวรถไปทางนู้น มันมันมันมันเป็นหรือไม่เป็นหรือซื้อมาใบขับขี่นี่ผมไม่รู้
แล้ววันนี้ทีมข่าวของเราติดต่อสอบถามไปที่คู่กรณีที่ไปชนเขาอะค่ะ
ก็คือรถกระบะคันที่ก่อเหตุนะคะ เจ้าตัวบอกว่าไม่พร้อมจะให้ข้อมูลนี่ค่ะ
แต่เราได้คุยกับบริษัทประกันของรถกระบะที่ไปชนน่ะนะคะ ทางประกันเนี่ยบอกว่าเจ้าของรถอ้างว่าตอนถอยมองไม่เห็น
ครับ มองไม่เห็นว่ามีรถจอดอยู่ ส่วนภาพที่ออกมาส่วนกระแสสังคมที่บอกว่าชนแล้วหนี
ตัวคนที่ชนเขาบอกว่าเขาไม่ได้หนีนะ คือตอนเช้าอีกวันเนี่ยหลังจากไปเฉียวชนแล้วเขาก็ย้อนกลับไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเรื่อง
ไปขอพูดคุยไปขอโทษแต่พอกลับไปเนี่ยก็คือไม่เจอรถที่ชนแล้วไม่เจอรถของคุณบุญหลาย
ก็เลยไม่รู้จะขอโทษใครไม่รู้จะไปแสดงความรับผิดชอบกับใครก็คือเช้าอีกวันหนึ่งถึงย้อนกลับไปอะค่ะ
ว่ารถที่ไปชนเนี่ยเขาทำประกันภัยชั้นหนึ่งเอาไว้ก็ดำเนินการซ่อมให้เรียบร้อยแบบนี้
หรือถ้าอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมให้เข้าใจกันมากขึ้น
ก็ให้เราเป็นสื่อกลางได้นะฮะ
เพราะบางทีไม่เจอกันอาจจะต้องฝากเบอร์ทงเบอร์โทรอะไรไว้ก็ได้